มีเกือบไปชนรถชนิดนึงนะครับ

เลนมาด้วยนี้นะคะกล้องวงจรปิด

นี้ค่ะพุ่งเข้ามาชนรถจักรยาน
ยานยนต์ป้ายหน้าร้านกองล้ออยู่
ที่หน้าร้านซ่อมรถพังยับ
เยินค่ะและท้ายรถมีคนงานหญิงสองคนนั่ง
มาด้วยนะคะ ยับเยินส่วนคนงานหญิง
ชาวกัมพูชาสองคนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะ
เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะคะจากการสอบ
คนขับรถกระบะชื่อว่านายสุกัญ
ศรีหาไกรอายุสามสิบห้าปีนะคะบอกว่าก่อน
กิดเหตุกำลังจะขับรถ พาคนงานชาวกัม

ที่ตำบลท่าสะอาด แต่พอ

เสียหลักข้ามเลนไปพุ่งชนรถจักรยาน

เพราะดีไม่ชนรถยนต์ที่ขับสวนมา
ก็คือรถเก๋งสีขาวคันเล็กเนี่ยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเขาก็ทำให้ร้านค้าร้านนี้
ซึ่งก็คือร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เสียหายนะคะ

คือต้องดูแลตัวเองนะพักผ่อนให้เพียงพอนะ
มีเช่นนั้นก็จะเกิดอาการหลับใน
นี่เป็นกรณีที่ทำให้สูญเสียทรัพย์สินเท่านั้นนะ
ถ้ามันทำให้เกิดการสูญเสียแก่ชีวิต